นะคะ ไปที่ระยองครับมีโจรหนุ่มสาวเปรี้ยวปาก
ที่บอกว่าเปรี้ยวปากเพราะว่าไปขโมยเบียร์ยกลังเลย
พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยแล้วเขาทำงานเป็นทีมนะ
เดี๋ยวไปดูทีมเวิร์คเขาหน่อยฮะ มาแล้วครับ
มากันสองหนุ่มสองสาวนี่ฮะคู่หนุ่มสาวนี่
ผู้ชายเนี่ยเข้ามาก่อนส่วนผู้หญิงเขาทำอะไรคุณผู้ชมดูสิ
ไปยืนอยู่ตรงแถวเซ็นเซอร์หน้าประตู

กะว่ายกเบียร์ไปปุ๊บจะได้ไปเลยไง โอ้ทางโล่งทางโล่ง
โล่งเลยแล้วระหว่างนั้นลูกค้าคนอื่นก็เข้ามากันเยอะนะ

ผู้ชายคนที่จะเป็นโจรเนี่ยนะยกไปแล้ว
เลือกยี่ห้อได้แล้วยกไปยกไปอ้าวเฮ้ย
ไม่ไปเคาน์เตอร์จ่ายตังค์ก่อนนะ ไม่ ไปเลยนะ โอ้โ ห ไม่ไป
เพราะเป็นโจร ค่ะ เออเพราะเป็นโจรนี่แหละฮะ
โอ้โหมีการมาเลือกยี่ห้อด้วยนะ ไม่แคร์กล้องด้วย
ไม่แคร์กล้องด้วยครับ นี่แล้วเหตุการณ์นั้นเนี่ย ค่ะ
เหตุการณ์นี้ คนอื่นที่เป็นลูกค้าคนอื่น
ไม่ได้สนใจอะไรเลยครับอาจจะไม่ได้ผิดสังเกตอะไร
ผู้จัดการร้านชื่อว่าพี่สำรวยเนี่ยบอกว่า
โจรชายหญิงขโมยเบียร์ที่เป็นยี่ห้อเป็นสัตว์ตัวใหญ่นะ

คนร้ายชายเนี่ยเข้ามายกรังเบียร์ออกไป
พนักงานของร้านจริงเคยเห็นมาก่อนด้วยนะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ตัวโจรผู้ชายเนี่ยเคยเข้ามาแล้ว
แล้วตอนเดินออกไปสัญญาณตรวจจับมันดังขึ้นแต่ก็ไม่พบพิรุธอะไรครับเออแปลก
และก่อนหน้านี้ที่ร้านเนี่ยสินค้าหายบ่อยด้วยนะ
พนักงานก็เลยจับตาดูคนที่มีพฤติกรรมน่าสงสัยเป็นพิเศษเลย

แล้วครั้งนี้ก็จับไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เชื่อว่าโจรหนุ่มสาวนี้วางแผนมาเป็นอย่างดี
เขาก็เลยต้องการให้ตำรวจมาตามจับตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันย่ามใจเดี๋ยวมันไปขโมยรังเบียร์ที่ร้านอื่นอีกนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะกลับมาก่อเหตุที่ร้านเดิมก็เป็นได้
ถือว่าท้าทายกฎหมายเลยขนาดนี้เนี่ย
ตำรวจสภเมืองระยองตอนนี้เร่งล่าตัวสองโจรแล้วนะ
เชื่อว่าเป็นคนแถวนั้นแหละไม่ได้ไกลที่ไหนหรอก
แล้วเชื่อว่าน่าจะชำนาญเส้นทางด้วยนะ
คือแล้วตอนนี้เมื่อหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย
เบียร์ยี่ห้อหนึ่งแต่ผมว่าเดี๋ยวถ้ายี่ห้อหนึ่งขึ้นแล้วมันขึ้นตามกันหมด ขึ้นตาม
เบียร์ยี่ห้อหนึ่งรู้สึกว่ารังหนึ่งเนี่ยนะฮะ
แม่ค้าเขาบอกกับผมบอกว่า ขึ้นยี่สิบบาท
มันแพงขึ้นด้วยไม่รู้เป็นเหตุผลนี้หรือเปล่า